เวลาของตลอดข่าวขำวันนี้แล้วค่ะคุณผู้ชม
เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศของเหล่าบรรดาล
น้องนักเรียนนะคะที่เขามาแข่งขันกัน
พายเรือจากขวดพลาสติก

ไปดูกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำมาแล้วมาแล้วจ้า
วันนี้จะพาไปดูสีสันการพายเรือ
หลังจากที่เคยดูแข่งพายเรือเด็กก็แล้ว

มาวันนี้จะพาไปดูสีสันการพายเรือ
จากขวดพลาสติกของนักเรียนที่จังหวัดชัยนาธ
งานนี้จะรุ่งจะล่มหรือจะร่วงจะเป็นยังไง

อ้าวอย่าทิ้งขยะตาวิเศษเห็นนะ
ที่เห็นอยู่นี่เนี่ยไม่ใช่ขยะนะครับ

มาเพื่อมาแข่งฝีภายกันในวันนี้นี่แหละครับ
แต่ก่อนจะแข่งเรือก็ต้องไหว้แม่ย่านาง
เอาเลิกเอาใช้แบบนี้ก่อนล่ะครับ
ปัจชยเย
เอาเลิกเอาชัยกันเรียบร้อยแล้ว
ก็ต้องมีกองเชียร์มาคอยลุ้นความมัน
สร้างความตื่นเต้นให้มันจัดจ้านย่านชัยนาธกันสักหน่อยล่ะครับ

พายของลำสีฟ้าก็พาเรือนำพาเรือนำ

ติดโป๊ะเรือความไม่เป็นท่าซะอย่างนั้นล่ะครับ

สู้เขาหน่อยครับพ่อนุ่ม
ส่วนแก๊งนี้ระดับฝีภายเร็วแรงทะลุ ซี จี
กับแก๊งใจเด็ดเจ็ดย่านน้ำ
ที่ออกตัวแรงแซงสายน้ำ
แซงไปจนคว่ำแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ช
แหม ลมปล่อยขนาดนี้เนี่ย
มันตรงกับสุภาษิตที่ว่า
เรือล่มในหนองทองจะไปไหนแน่นอนล่ะครับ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
สนุกดีเป็นบรรยากาศสนุกสนานที่เหล่านักเรียนเนี่ยเขานำวัสดุเหลือใช้อย่างขวดพลาสติกเนี่ยนะคะ
มาทำเป็นเรือแล้วก็แข่งพายกันมันไม่ใช่ง่ายนะคุณนะ
พายเรือมันไม่ได้ง่ายนะเราต้องประดิษฐ์มาจากขวดพลาสติกด้วย
แล้วมันก็ต้องใช้ความสมดุลในการทำเรือคือแค่ทำเรือก็ยากแล้ว
แข่งเรือแข่งพายนะแข่งกันได้แต่แข่งให้พายให้จบมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่นี่ไม่ใช่ศึกยอดฝีพายไทยรัฐ

นี่ต้องมีการไหว้แม่ยินแม่
เขามีเขามีแบบจริงจังความเชื่อความเชื่อเป็นความเชื่อ
คือจะลงเรือแล้วอย่างนี้ปรากฏว่า